ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงเพลงนี้มันปล่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
แล้วมันก็เพิ่งมาดังเรื่อยนะ
เพลงผมวิบวิบวิบวิบวิบ

ท่าเต้นขึ้นมาเลย นี่แหละมันมีกระแสดราม่ามานะคะ
สำหรับเพลงวิบวับที่มีหนุ่มป๊อกพัศรกรนะคะ
แล้วก็เวย์ไทเทเนียมค่ะมาร่วมร้องจริงมีสายแรปเปอร์อีกหลายคนเลยนะ
ในเพลงนี้ชาวเน็ตตั้งให้เลยค่ะ
คือยอดวิวตอนนี้เกือบหกสิบล้านไปแล้วมั้ง
พุ่งเป้าไปนะที่เนื้อหาเพลงที่มันเหยียดเพศเขาว่า
งั้นเนื้อหาก็มีส่วนที่ล่อแหลมด้วย
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจนกลายเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียวค่ะ
บอกว่าแต่งมาได้ยังไงเพลงแบบนี้นะ
ส่วนทางด้านสาวนานาภรรยาของเวย์มองว่า
สไตล์นี้มันเป็นสไตล์เพลงฮิปพอปอยู่แล้ว
ซึ่งฮิปพอปส่วนใหญ่เขาก็จะนำเรื่องนี้มาอยู่ในเพลงแหละ
เรื่องเพศเรื่องสาวเรื่องอะไรอย่างนี้ว่าไป
ซึ่งคนที่ตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าของเพลงนะคะ
จริงนะนานาว่า สิ่งแบบนี้มันก็ พฤติกรรมของเพลงฮิปฮอปเนี่ย
เราก็ค่อนข้างจะทราบกันมาพอสมควรนะคะว่า
ว่ามันก็จะเป็นอารมณ์ที่จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
เวย์ก็เป็นหนึ่งส่วนที่ร้องในเพลงนี้
แต่ว่าตัวนานาก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเขามาก
แต่คำตอบที่ดีที่สุดน่าจะเป็นคนที่ทำเพลงมากกว่า
นานาเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเพลงหรือใครก็ตามค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะให้มีอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
มันมีหลายคนที่ร่วมร้องเพลงนี้นะคะ
ตอนนี้ใหม่ยอดวิวปลาเข้าไปตามกระแสเลยร้อนแรง เจ็ดสิบสาม ล้านวิวไปแล้วนะคะ
หลังจากที่ประกาศแยกวงกันไปก่อนหน้านี้

แหม่มันมีสัญญาณที่ดีที่ทั้งคู่นั้นจะกลับมาคืนดีกันค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะ กระแสฮิปฮอปกำลังมาแรงเลยทีเดียวก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะว่ามันโอเคหรือเปล่าสำหรับวิ
ตอนนี้วิบวับขึ้นเกือบร้อยล้านวิวแล้ว